ดูต่อนะคะสำหรับความคืบหน้ากรณีสาวใต้วัย สิบแปด ปีที่ถูกฆาตกรรมอำพราง
คือถูกฆ่าแล้วก็เผาศพเนี่ยนะคะ
ตอนนี้สามีก็ยังคงตกเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งอยู่ค่ะ
ซึ่งทางญาติของฝ่ายผู้ตายก็ออกมาบอกว่าอยากให้ครอบครัวของฝ่ายสามีเนี่ย

พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งด้วยตัวเองนะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในอำเภอกาญจนดิตค่ะ
เป็นกรณีที่นางสาวจริญญาช่วยพยักษ์หรือปลาวัยสิบแปดปี
ถูกฆาตกรรมอำพรางแล้วก็เผาไหม้เกรียมไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์
ช่วงเย็นวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ก่อนหน้านี้ตำรวจมีการสอบปากคำพยานและผู้เกี่ยวข้องไปแล้ว
แน่นอนรวมถึงนายสรายุทธ์คงคล้ายวัยสามสิบห้าปี
สามีของผู้ตายที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบบ้านพักของนายสรายุทธ์
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหกร้อยเมตรแล้วด้วย
นายสรายุทธ์ยังคงย้ำคำเดิมตั้งแต่วันแรกที่เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของภรรยา
แล้วตอนนี้ทั้งเขาและครอบครัวต้องตกเป็นจำเลยสังคม
เพราะญาติของภรรยาเข้าใจว่าเขาและครอบครัวเกาะเหตุครั้งนี้ขึ้น
อยากจะขอความเป็นธรรมและขอให้ตำรวจช่วยตามจับคนร้ายตัวจริง

เขาพูดออกมาคำนึงนะคะว่าเมียใครใครก็รัก

การตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีก็บอกว่า
ตอนนี้ก็จะเร่งหาตรวจสอบเรื่องของหลักฐานต่างอย่างละเอียดแล้วค่ะ
เพื่อที่จะได้ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแล้ว
เร่งคลี่คลายคดีให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
เพราะว่าผลมันก็ชัดเจนแล้วแหละว่าเป็นการฆาตกรรม
ทีนี้ฝั่งญาติของผู้ตายค่ะก็ออกมาบอกว่า

ครอบครัวของหลานเขยหรือว่าครอบครัวนายสรายุทธ์
ไม่ติดต่อมาอีกเลย
ถ้าคุณบริสุทธิ์จริงอยากเรียกร้องให้คุณและครอบครัวเนี่ย
ออกมาพูดความจริงสิเราจะได้พุ่งเป้าไปสงสัยคนอื่นแทน ครับ
ทีนี้แหมพอเป็นคดีแบบนี้ที่มันยังแก้ไม่ตกเป็นคดีโหดเยี่ยม
ร่างทรงองค์เจ้าผีเข้าก็จะมา
เพื่อนบ้านรายนี้เนี่ยนะนั่งร้องไห้เอามือปิดหน้าตลอดเวลา

คือคนที่ให้น้องปลายืมมอเตอร์ไซค์

อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทำเพราะอะไรยังไม่รู้

ต้องรอให้ตำรวจเขาสอบสวนกันต่อไปนะครับ